ที่เราเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนเนี่ยเพราะคุณครูเลือกใช่ไหมลูก อ๋อไม่ใช่จ้
เอาแล้วหนูเป็นได้ยังไงอะ ไปอ้อนครูจ้ะ
ควงอย่างที่พี่แอ๊ก เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ ควงกระทาลูก ควงกระทา เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนา
เป็นนางฟ้าที่บ่ได้มาจากสวรรค์
จะห่วย ชีวิตปลาลมมาห่วย
ถ้าหากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน

วันหลังทำอย่างนี้ไม่ต้องไหว้ลูก

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องไอคิวใช้เพลงลูกทุ่งอีสานของพี่ไมค์มาหักเหลี่ยมโหด
เพลงป๊อปความหมายดีของน้องปันไปได้
มาในยกนี้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรต้องงัดไม้เด็ดมาแก้เกม
เพื่อให้มีโอกาสทำคะแนนบ้าง
น้องจะใช้ไม้เด็ดไหนต้องมาติดตามกันได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับและมีน้ำใจนะครับมาสู้กันเพื่อบ้านเกิด
ทีมที่ชนะเลิศนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึง

และวันนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วยังมีลมหายใจที่จะต่อสู้กับเด็กๆอยู่นะครับ
ในตอนนี้ครับพี่หอยพี่ตั๊กและพี่ไอครับ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
รอบที่สามยกที่เจ็ดนะครับผมน้องปลื้มเลือกเพลงเจ้าหญิงลำซิ่งนะครับผม
ในเวอร์ชั่นของพี่ต่ายอรไทยนะครับน้องปลื้มครับ จ๊ะ
มีสเต็ปอะไรมาโชว์ซิ่งครับผม อ๋อ ได้ได้ ท่าเติมนี่เลยจ้า พี่แซคลองทำดูนะจ๊ะ
ครับแบบไหนครับ อ๋อท่าเซิ้งนะครับโอ้โหต้องแบบ นี่เลยจ้ะ
อ่อนต้องตัวอ่อนด้วยนะครับโอเคครับผม
และน้องคุณนะครับเลือกเพลงซักซีดหนึ่งนะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ
เรื่องซักซีดนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับน้องคุณครับ
ผมเห็นปลื้มอะครับร้องเพลงสนุกสนุกผมก็เลยต้องงัดเพลงร็อกมาให้เวทีสะเทือน
โอ้มันต้องได้อย่างนี้ครับผมทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วจ้า ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยไป

เหมือนไฮไฮ คุณไฮ
คุณฮายยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับ
สำหรับในยกนี้นะครับผมจะเป็นการประชันกันระหว่างลูกทุ่งอีสานนะครับ

โอ้โห

เด็กทั้งสองคนก็มีความฝันสมัยเด็กกัน
แม้กระทั่งตอนนี้หนูก็ยังฝันอยู่ใช่ไหมลูก

หนูเคยฝันอะไรลูกหนูเคยอยากเป็นอะไร

เฮ้ยเขาคัดเลือกกันใช่ไหม

ที่เราเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนเนี่ยเพราะคุณครูเลือกใช่ไหมลูก?
จ้ะ แล้วหนูเป็นได้ยังไงอะ

ครูคะหนูอยากเป็นจริงๆนะจ๊ะ

อะไรนะเธอจะมาเป็นดรัมเมเยอร์

ไม้กระทาสูงกว่าเธอตั้งเยอะ

ไม้คทาเด็ก

เธอไม่มีประสบการณ์อะเธอยังเป็นไม่ได้หรอกให้คนอื่นเขาก่อน

อะก็ได้เธอต้องลงควงนะ

เธอหมดสิทธิ์เลยนะต้องให้คนอื่นเขาเป็นนะ

ไหนเธอยืนซิ เออ งั้นเธอมีสิทธิ์

พี่ไอ้อะเป็นมือหนึ่งของการควงกระทาครับครู

ค่ะ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาไม่ไม่ได้ตาม
มันจะเยอะ

การจับไม้เนี่ยนะคะแบ่งไม้ออกเป็นสี่ส่วน
นะคะ ได้ครับเอามีดมาครับ

อะไร มีมุมนี้ด้วยเหรอ

มือควงคาถาสิเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว

อาคุยที่พี่แอ๊ก เกือบแล้ว

มีโยนไหมมีโยนไหมมีโยนไหม โอ้โยน

ว่าหล่นแน่นอน ฮะ โยนโยนโยนโยน

ผมนำเสนอครับ

ไหมครับ ควงคาถาควงคาถา

พวงคาถาลูก มันแสบมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
ดีมาก แต่ว่าคุณไอซ์
คุณไอซ์ทำให้เด็กเป็นแบบนี้ เออเฮ้ย

เก่งมากเก่งมาก

เขาก็มีฝันของเขาเหมือนกันนะฮะ

ภาคเกม ใช่ไหมลูก
ทำไมเวลาที่ดูเกมแล้วคุณถึงอยากเป็นนักภาคเกม

มาจากพี่แป้งซีวิงอะครับ

สนุกครับ มากครับใช่สนุกใช่ไหม

ผมไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้อะ

วันนี้ไม่ต้องอายลูกมันเป็นความฝันของเรา

ได้ลูกได้เลยแต่เราจะมีตัวเกมให้นะลูกนะ
แล้วคุณก็แต่งไปตามเรื่องแล้วเกมก็จะเล่นไปตามที่คุณภาคเลย

นี่พี่ เล่นเป็น พี่คุณอยากได้เขาเป็นตัวอะไรครับ วัยรุ่นครับ

คนนี้ชื่อฟ้าเพราะเสื้อสีฟ้า
คนที่ชื่อไอ้ดำ

หาเรื่องกันหาเรื่องกัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพากเร็วหน่อยเข่าเสื่อมหมดแล้ว เดี๋ยว ไม่ใช่มาริโอ อ๋อ

กางขา

กระโดด ถีบ กระโดด
เอาอีกเหรอ พี่แจ๊คกระโดดถีบกระโดดถีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

บางทีหนูอาจจะโตขึ้นไปแล้วหนูอาจจะไปเป็นนักภาคเกมอย่างนี้ก็ได้
เอาล่ะมาเปิดศึกกันก่อนดีกว่าครับ

เพราะฉะนั้นน้องคุณประจำที่ครับ
ปลื้มนะครับจะมาในบทเพลงอะไรลูก

ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครด้วยสิ

เจ้าหญิงลำซิ่ง
ทางเดินชีวิต มันพลังไปผิดจังหวัง
ต้องเต้นไปตามปัญหาที่กระนำซ้ำเติมทุกสิ่ง
ท่ามกลางแสงสี

จังว่าดีกว่าชีวิตจริง
สาวน้อยลำซิ่ง
เป็นเจ้าหญิงในใจคนจน

นที่เปิ้นบนแก้มแดงเติ
ฝุ่นแป้งอาบสีแสงลีลา
เสียงกลองแดนผสมพินแคนบ้านนา
ซุปเปอร์สตาร์ได้เวลาทำหน้าที่
ออกหน้าเวทีเต็มที่ทุกลีลา
สมมุติเอาว่าเป็นนางฟ้าราตรี
ลืมหยดน้ำตาไว้ที่หลังเวที
แปลงคำคืนนี้ให้ทุกชีวิตได้สุขจี
มา มา
สาวลำซิ่งสุดสุดชิง
สิ่งกระนำเพลงหรือลำก็กระนำทำได้ทุก
เป็นนางฟ้าที่บ่ได้มาจากสวรรค์
บวชให้ลืมงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลย
วอนให้ลืมงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลย
ได้เด้อได้เด้อได้เด้อได้ได้เด้อ

ใจ พาสิงลำเตยลบหอยเจ็บในหัวใจ เจ้าหญิงลำซิ่งนะครับขอบคุณ
น้องคุณเป็นไงครับเจ้าหญิงลำซิ่งของเรา ร้องเพราะจนผมเอ่อขึ้นมาเต้นเลยครับ
แล้วพอจนเออผมขึ้นมาเต้นเลยครับเอามาฟังคณะกรรมการก่อนนะ
ปลื้มเก่งมากนะลูกประตักทึ่งเลยอะโอ้ลูกทุ่งเนี่ยที่หนูร้องเนี่ยหรือแหล่ที่ลูกร้องเนี่ย
ก็ถือว่าเกินอายุและความสามารถอะนี่มาทางอีสานหนูก็เอาอีกอะลูก
แค่จำเนื้อเนี่ยก็สุดแล้วอะเนอะ เยอะมาก
เพลงนี้มันก็เหมือนแบบเป็นเป็นทางกึ่งๆทางภาคอีสานอะปลื้มร้องได้ขนาดเนี้ยป้าตั๊กคิดว่าเก่งนะ
เพราะว่าเมโลดี้บางท่อนป้าตั๊กรู้สึกว่ามันเดายากอยู่เหมือนกันนะ
เพลงนี้มันยาก ยากที่เด็กเก้าขวบไม่น่าจะทำได้
แต่มันก็นิดหน่อยไม่ใช่ทั้งเพลงป้าตั๊กให้อภัยเก่งมาก

ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั๊กครับพี่ไอซ์ครับ
วันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเพลงอีสานด้วยอะค่ะ พอเรา
เร็วขึ้นไปอีกอะน้องปลื้มมาเก่งมากเลยร้องได้ทุกแบบร้องได้ทุกแนวเลยแต่ว่ามันเป็นธรรมดามากลูกเวลาเราฝึกอะไร
ที่เราไม่ชินเนี่ยเราต้องฝึกมันเยอะๆๆๆขึ้นไป เพื่อที่ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวหนูจะร้องได้หมดเลยเหนือใต้
อีสาน กลางอะไรได้หมดเลยแม้กระทั่งบัวลอยเจ้าเพื่อนยากหนูก็จะร้องได้

ติดใจที่สุดเลยนะ เวลาน้องรำเนี่ย แขนน้องอยู่ประมาณเนี้ย
เห็นอย่างนี้เลยนะแบบจะอะไรก็แล้วแต่มันดูมันดูน่ารักไปหมดเลยอะนะ

ไหนรำไงที่หนูรำอย่างเงี้ยยังไงอะยังไงอะ
เห็นนะ พอแล้วพอแล้ว

เหลือรูปร่าง

แต่รวมๆสรีระหรืออะไรก็แล้วแต่ความน่ารักเขายังเหมือนเดิมครับ
น้องปลื้มนี่น่ารักมากเลยอะไม่เคยทำให้

และเลือกเพลงโชว์สำเนียงลูกทุ่งได้ประทับ
ใจกรรมการน้องคุณถึงจะหนักใจ

ดีสู้เสือเข้าไว้ช่วงหน้ามา

ต่อนะครับ
ตีดหนึ่ง แม่มันยังจะห่วย ชีวิตบ้านลงมาห่วย อ้าวเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ จากหอยเป็นห่วยแล้ว เออ

ไม่ต้องไหว้ลูก

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องคุณนะครับสักซีด

เมื่อเจ็บมาซ้ำซ้อน

ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสอน
ใจต้องทนปวดร้าว
จีบสาวก็ล้มเหลว

และเชตุ้มเป๊ะเลยช่อยเหลือเกิน
ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่
อายเกิดมาเพื่อแพ้นะไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะ
ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องไม่ดีสักซีดหนึ่ง
ถึงแม้ว่ามันจะห่วยชีวิตมาลงมาห่วย
ถ้าหากว่ามันจะสวยมันสวยไปด้วยกัน
ต้องหล่อสักซีดหนึ่ง มันต้องไม่ดีสักซีดหนึ่ง
ถึงแม้ว่ามันจะห่วยชีวิตบรมห่วย
ถ้าอายว่าจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน
ศักดิ์สิทธิ์
ได้กินแต่บวย ก็แพ้เป็นประจำ
ก็เป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆคำว่าชนะสะกดยังไงไม่รู้
จับมือกันฝัน ขอลองสักครั้งหนึ่ง
ต่างแหงไม่เก่งเล่นกันง่อย
อยู่รวมกันเป็นชมรมที่แพ้
ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่
อาจแกมือแพ้ไม่ได้กลับมาเพื่อเธอ
ซีดหนึ่ง มันตามไม่ดีสักซีดหนึ่ง ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตบาลมมาห่วยแต่หากว่ามันจะสวยให้มันสวยไว้ด้วยกันชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง

ตอนแรกเราก็ดีใจเนอะเออน้องก็มาเล่นเออเดี๋ยวเราห่วย ไอ้ครั้งแรกครั้งแรกเราไม่ได้คิดไงพอครั้งสองมามีห่วยแล้วยัก
คิ้วแล้วห่วย เน้นด้วยเน้น แต่ยังอุตส่าห์มีไหว้ มันเน้นมีเน้น ใช่เพราะนี่คือมารยาทของน้องนะครับ
วันหลังทำอย่างเงี้ยไม่ต้องไหว้ลูก ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ดีแล้วลูกดีแล้วอุ้ยน่ารักมากเลยปลื้ม ไหวไหมลูก จ้า ไหวจ้ะถ้าจะถามว่าไหวอะบอกผมก่อนไหม เป็นยังไงพี่เขาร้องเป็นไงบ้าง ฮะรุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกัน เพื่อนเพื่อน เพื่อนน้อง นี่เขาก็รุ่นเดียวกัน

เขาได้มาจากใคร คือผมว่าความสุขในครอบครัวทำให้มันออกมาจากในในตัวน้องคุณเลยนะ ครอบครัวกลม นะ
คือทำอะไรก็ดูรู้สึก

ตรงหล่อหรือว่าอะไรเขาเขาร้องเป็นสไตล์สไตล์แบบ

เอาเพลงนี้มาน้องคุณไม่ได้หล่อ
เพราะ แต่ร้องได้สไตล์มากกว่า สไตล์ที่ผมเคยดูหนังเรื่อง SuckSeed มาเหมือนกันอืม ใช่
แต่แบบ มันมันต้องประมาณเนี้ย

ห่วย ห่วย ถ้างั้นเรามาเรียกพร้อมๆกันสักหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งสองสามพี่ห่วย เป็นเกียรติมากครับ เก่งมากคุณเก่งมากๆเลยลูก จ้าลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ พี่ไอ้ครับ คืออย่างนี้พี่ไอซ์

ว่าทุกคนในสตูดิโอเนี่ยได้กินบัวลอยไข่หวานของป้าตั๊กโอ้พลังงานมันพุ่งพ
มากมันพุ่งพล่านมากเลย ซึ่งมันดีมากเลยนะ
ครับ คือเราลืมไปเลยว่ามันเพลงมันเพราะหรือเปล่า แต่ว่าเราได้ความสนุกส

เพลงคือ entertain แล้วก็สื่อสารมากเลย ทุกสิ่งที่เขาทำมันธรรมชาติ
หมดเลยเนาะอะไรที่รู้สึกก็ทำแบบนั้น ถ้าถ้าถ้าเขาเตรียมมาเขาต้องวิ่งมาแล้วมาห่วยที่หน้าพี่ไอซ์แล้ว แต่ไม่เขารู้สึก

สำหรับคุณผู้ชมนะครับ อย่าเพิ่งเทใจไปให้คุณ
เพราะว่าน้องปลื้มเนี่ยก็รอคะแนนจากคณะกรรมการ
อยู่เหมือนกัน คณะกรรมการครับ อย่าลืมเทใจไป
ให้ปลื้มนะครับ น้องคุณเลือกเพลงประกอบภาพยนตร์ที่วัยรุ่นจี๊ดๆมาเรียกความมันได้ทั้งเวทีแบบนี้
กรรมการจะเลือกเทคะแนนให้ใครจะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
ต้องมาชมต่อช่วงหน้าครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนาเป็นนางฟ้าที่บ่ได้มาจากสวรรค์

มันตามไม่ดีสักซีดหนึ่ง
ถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตบาลมมาห่วยแต่หากว่ามันจะสวยให้มันสวยไว้ด้วยกัน ตอนนี้คะแนนสะสมของทั้งสองทีมนะครับสามซ่าล่าฝันนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนนแสบซ่ามหาสนุกนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
ไม่รู้ว่าในยกนี้จะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่นะครับถ้ามีนั่นก็หมายถึงจากสองคะแนนเป็นสี่คะแนนทันทีนะครับ
รอบที่สามยกที่เจ็ดทีมที่ชนะคือทีม
ฝันนะครับสิบเจ็ดคะแนน จะได้คะแนนแล้วหนีขึ้นไปอีกหรือไม่นะครับ
ทีมที่ชนะคือทีม

สามซ่าล่าฝันนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนน
และแสบซ่ามหาสมุทรนะครับสิบสามคะแนน
คุณผู้ชมครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ตอนนี้ศึกกำลังเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ
เหลืออีกเพียงสองยกที่เขาจะประชันในเพลงเดี่ยวกันนะครับ
ในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องคุณคว้าสองคะแนนในรอบนี้มาได้สำเร็จ
เหลือเพียงอีกสองยกสุดท้ายก็จะถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ว

ดีใจมากเลยครับที่ทำคะแนนตีตื้นได้อีกสองคะแนนครับ
โอ้โห แล้วน้องปลื้มล่ะครับผม
ดีใจด้วยนะคุณ คะแนนอีกนิดเดียวก็จะเท่ากันแล้วจ้ะ
อ่าน่ารักมากๆเลยนะครับผม

เป็นการประชันกันระหว่างป๊อปร็อกปะทะลูกทุ่งป๊อปนะครับผม
จะสนุกแค่ไหน ติดตามความสนุกแบบนี้ได้
ปีใหญ่ร้องได้โยกกำลังสาว
อิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วไทยอยู่ในไหน
ไทยอยู่ใน เอเชียไงลูก ไทย

ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ปันปันชอบเล่นของสูงเหรอ?
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะแห่งสวย
ก็ช่างมัน ก็ช่างมัน